คดีที่ก็ต้องบอกว่าสร้างความตกใจให้ใครหลายๆคนนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะคอการเมืองทั้งหลายก็ถึงกับช็อกไปตามกัน
เรื่องราวของอดีตรองหัวหน้าพักนะคะที่เจ้าตัวเนี่ย
ว่าจะไม่ได้ถูกเอ่ยชื่อก่อนหน้านี้จากทนายตั้มที่เปิดเผยเรื่องนี้
แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของพรรคประชาธิปัตย์
หลังจากที่สายนะคะที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านคุณปรินเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาไปแล้วค่ะ
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนตามนัดนะคะไปฝากขังผลัดแรก
แล้วก็นี่แหละค่ะคือมีการไปฝากขังผลัดแรก
สารอาญากรุงเทพใต้ระหว่างที่ลงจากรถเนี่ย
ยังพูดแบบเดิมนะคะเหมือนก่อนหน้านี้
และย้ำให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ส่วนกระแสข่าวที่ทนายตั้มเหมือนมีการมาโพสต์ข้อความว่า

เจ้าตัวยืนยันว่าไม่มีแน่นอน
ก่อนเข้าไปภายในศาลลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ ว่าสื่อหลายคนถามคำถามอะไรแต่ผมขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและพยายามครับ ผมโอ้ ไม่ไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับ อย่างประเด็นที่มันมีการ บอกว่ามีการให้เงินกับผู้เสียหายเพื่อปิดคดี นี้ข้อเท็จจริง
ผมผมไม่มีแน่นอนไม่มีการ ไม่มีแน่นอนครับ ไม่มีครับ จนถึงวันนี้ ยืนยันได้หรือ ว่าไม่ไม่รู้จักผู้ผู้เสียหายทุกคนนะคะข่าวรอข้างนอกนะคะ ครับ ไม่ไม่ ก็คือให้สัมภาษณ์สั้นๆนะคะ แล้วก็เข้าไปข้างใน
ทีนี้พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รอง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็บอกว่า
ในปรินถูกแจ้งข้อหาก็คืออนาจารย์และข่มขืน
กระทำชำราวรวมแล้วสามสำนวน
ตำรวจได้ยื่นคำร้องขอฝากขัง
ซึ่งสารพิจารณาอนุมัติให้ฝากขัง สิบสอง วัน
พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวค่ะ
แต่ว่าผู้ต้องหาร้องขอประกันตัวจึงนำตัวไปที่ศาล
สำหรับเหตุผลที่ตำรวจยื่นคัดค้านการประกันตัว
ก็เป็นเพราะในปรินเป็นผู้ต้องหาในหลายคดี

เข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและออกนอกประเทศได้
แต่หากสารอนุญาตให้ประกันตัวก็ให้กำหนดเงื่อนไข

และไม่ให้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ

ทางผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
จากนี้ทางตำรวจก็จะต้องรวบรวมหลักฐาน

เปิดโอกาสให้ทั้งผู้กล่าวหาและผู้ต้องหา
นำพยานหลักฐานเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป
แล้วก็ยังยืนยันด้วยว่าคดีที่สนลุมพินีทั้งสามคดี
ยังไม่ได้หมดอายุความค่ะ
ค่ะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ย
ก็ทางด้านของไฮโซลูกนัดเนี่ยคุณธนัทนะคะธนากิจอำนวยเอง

ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวของนายปรินนะคะ
โดยคนสนิทของไฮโซลูกนัดก็บอกแบบนี้ว่า
สาเหตุที่มายื่นคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่ากังวลว่านะคะ
ทางด้านของผู้ต้องหาจะมีการหลบหนีออกนอกประเทศ
อาจใช้อำนาจปิดปากผู้เสียหายรายอื่น

ตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อเพื่อแสดงความรับ

ส่วนเรื่องของกรณีการถอนตัว
กของคนสนิทของไฮโซลูกนัดนะคะ
ก็บอกว่าจริงทำไปเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ
ว่าอันนี้มันไม่ได้ทำเพื่อหวังผลทางการเมืองแน่

ทางด้านของผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำกรุงเทพเอง
ก็ยืนยันว่าการถอนตัวจากผู้สมัครสอกรเนี่ยคือมันทำไม่ได้
แต่มันจะสามารถใช้สิทธิ์ในการสละสิทธิ

ถ้าเกิดว่าชนะการเลือกตั้ง
และยังสามารถดำเนินคดีกับตัวนายปรินได้ตามปกติค่ะ
ลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ทางกกตไม่ไม่ไม่อนุญาตให้ถอนตัว หมายถึงว่ายังมีเบอร์กาอยู่ได้ แต่ว่ากาไปก็ไม่ได้อะไร คือคือ อยากจะพูดคือหมายความว่า ไม่ไม่อยากให้คะแนนเนี่ยกลายเป็นบัตรเสียนะครับถึงแม้กกตจะไม่ไม่อนุญาตไม่ไม่มีหลักการการถอนตัว
ที่เรายังมีตัวผู้สมัครที่ให้กาได้อยู่นะครับ ก็เราเราเกรงว่าจะไม่เป็นผล อะไรนะครับ เออทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยเรื่องของการประกันตัวเป็นยังไง

มีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
ตีราคาประกันรวมสามคดีเจ็ดแสนบาทค่ะ
มีกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรด้วยนะคะ
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาลและก็ให้แจ้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทราบ
ทีนี้มันมีความเคลื่อนไหวจากทนายเดชาด้วยนะคุณผู้ชม
คือเหมือนทนายเดชาเนี่ยเขามีการโพสต์นะคะ
เป็นคลิปแล้วก็ระบุในเรื่องของคดีนี้ว่า
คือพูดคล้ายกับว่าเรื่องนี้มันเคลียร์เรื่องค่าเสียหายกันแล้วก็จบเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
มีคนไปถามเขาค่ะคือทางด้านของทนายเดชาก็เหมือนกับให้ข้อคิดเรื่องทางด้านกฎหมายนะคะ
ทนายเดชาบอกว่าเท่าที่ผมมีประสบการณ์เนี่ยส่วนใหญ่เคลียร์กันแล้วจบ
ระวังใครที่กำลังเคลียร์อยู่ตอนนี้ทำไปทำมาเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นหมาหอนกันไปหมด
บอกแบบนี้เลยนะทนายเดชาบอกด้วยว่าเดี๋ยวหลายคนอาจจะได้กินอาหารเม็ด
เพราะคดีพวกนี้เกิดในที่ลับเป็นเรื่องของคนสองคน
ส่วนผู้เสียหายที่เกิดกันมานานแล้วนะคะเป็นเหตุที่เกิดมาห้าปีสิบปี
และที่สำคัญเขาบอกว่าทำกันในที่ลับทั้งหลายมันขาดอายุความไปหมดแล้ว
จะมาแจ้งความทำอะไรสัมภาษณ์สื่อก็ต้องระวัง
ดูถ้าจะไม่ได้จบง่ายๆนะคะเรื่องนี้อะเนี่ยเนี่ยทนายเดชาออกมาพูดเรื่องนี้ว่า
เอาเป็นว่าแกบอกประมาณว่าระวังทำไปทำมาเดี๋ยวจะมีคนกลายเป็นหมาหอนกัน
ติดตามต่อเพราะว่าเรื่องนี้เชื่อว่าสื่อก็ยังจับตาคนในสังคมก็จับตา

แต่ว่าเบื้องต้นเราก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขายังเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะคะ